สวัสดีครับ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของฤดูหนาวนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับหลายพื้นที่เจอกับอากาศร้อนมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่เจอฝนมาก่อนอันนี้ก็ช่วยดับความร้อนได้บ้างแต่ว่าฝนจะกลับมาอีกหรือเปล่าอุณหภูมิความร้อนในฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้จะร้อนแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบ
ครับช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปมีคลื่นกระแสลมผ่านเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนืออีสานนะครับก็เจอเรื่องของ ลักษณะของฝนฟ้าคะนองไปนะครับซึ่งถ้าหากเป็นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปลักษณะการตกของฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับจะเรียกว่าพายุฤดูร้อนซึ่งแน่นอนครับเหนืออีสานยังคงเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเจออยู่นี่คือวันนี้นะครับภาพรวมช่วงเช้าอากาศยังคงเย็นสบายในพื้นที่ภาคเหนือนะครับต่ำกว่ายี่สิบองศาส่วนภาคอีสานก็ยี่สิบต้นๆ

มีลมที่พัดเข้ามาจากทะเลอยู่บ้างนะครับแต่ก็อ่อนกำลังกว่าช่วงที่ผ่านมา
ก็จะทำให้คลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยนั้นลดลงฝนลดลงด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็ออกไปจากเมืองไทยหมดแล้วนะครับส่วนคลื่นจะสังเกตว่าเป็นสีฟ้าทั้งสองฝั่ง
ก็นั่นหมายความว่าคลื่นนั้นยังคงสงบนะครับยังไม่ส่งผลมากต่อการเดินเรือ
สามารถที่จะท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับนี่คือภาพรวมสิ่งที่ต้องเจอกัน
แต่นี่ครับเป็นการคาดการณ์ในระยะยาวนะครับนี่เป็นกระแสลมที่จะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนอง
การว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าต้องจับตาดูนะครับเพราะว่ากระแสลมดังกล่าวจะมีการเคลื่อนที่ทับลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของพายุฝนฟ้ากระนองที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ